โอ้โห ท่าก็ได้เลย

งนเงนแบบเหมือนกับมีพื้นดินสั่นสะ

เออพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดเมื่อกี้เขาร้องเพลงอะไรอะ
เอ้ยไม่ทันฟังว่ะโทษทีโทษที
ถามคุณผู้ชมคุณผู้ชมฟังรู้เรื่องไหม
ฟังออกไหมโอ้ ยจะใส่เสื้อแล้วมันยากเหลือเกินโอ้ยตัว
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมแล้วรถนั่นน่ะสามล้อเครื่องคือของพี่เขา
นี่อายุประมาณห้าสิบปีนะ แล้วเขาขับสามล้อเครื่องรับจ้าง อืม
แต่แหมเมานี่นี่ขับมาจากตัวเมืองมุกดาหารนะ
จอดตรงถนนวงแหวนรอบบริเวณชุมชนศรีบุญเรือง
แล้วก็ร้องเพลงอย่างที่คุณผู้ชมได้ยินนั่นแหละ
ชาวบ้านเขาก็กลัวสิเขาก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ
ชาวบ้านบอกแบบนี้บอกว่าผู้ชายคนนี้นะ
นอกจากเมานะเดินแล้วก็กวนคนอื่นไปทั่วเลย
พูดคนเดียวพูดลอย
พอเจ้าหน้าที่ตามมามาคุมตัวได้เนี่ย
ก็รู้ว่าเขาชื่อในเอชุมชาติอายุห้าสิบปี
บ้านอยู่ห่างจากตัวเมืองมุกดาหาร

เจ้าหน้าที่เนี่ยยึดสามล้อเครื่องเอาไว้ก่อน

ให้เมียมากล่อมไม่ได้กล่อมเอเอนะ

แล้วตำรวจก็เดี๋ยวจะพาตัวส่งกลับบ้านให้ครอบครัว
ให้ที่บ้านดูแลนี่เอาขึ้นท้ายกระบะตำรวจไปแล้ว
ส่วนรถสามล้อเครื่องนี้ยึดเอาไว้ก่อนนะคะ ครับ